ปฏิมาแก่นจันทร์ที่สร้างขึ้นในประเทศไทยพบน้อยมาก
ตัวอย่างหนึ่งได้แก่พระพุทธรูปสำริดยืนพระหัตถ์ขวาประทานอภัย
หัดซ้ายถือชายจีวรครองจีวรคลุมพระอังสาทั้งสองข้าง
ซึ่งพุทธลักษณะสอดคล้องกับพระพุทธปฏิมาแก่นจันทร์
เพียงแต่รูปแบบของพระพุทธปฏิมาองค์นี้ได้วิวัฒนาการไปตามยุคสมัยและค่านิยมของท้องถิ่น
ที่เน้นความสมดุลของจีวรที่แนบตามพระวรกาย และพระเมาลีเป็นทรงกรวย
พระพุทธปฏิมาแก่นจันทร์น่าจะสร้างขึ้นในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า
เมื่อคณะกัมโพธิสงฆ์ปักขะมีศูนย์กลางอยู่ที่ละโวหรือลพบุรีในปัจจุบัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน